ส่วนเรื่องของการย้ายพักนะคะก่อนหน้านี้แหละ
คือก็มีข้อมูลสับสนนะเพราะว่ามีคนไปเจอว่าอดีตสส
ในช่วงวันอภิปรายไม่ไว้วางใจวันแรกไปกันเก้าคนด้วยกัน
เพื่อนพาไปนั่งเนี่ยนะคะแต่สรุปแล้วมันมีข้อมูลยืนยันมาแล้ว
อันนี้เป็นอีกประเด็นนะคะส่วนอีกหนึ่งประเด็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการดูดสอสอ
มาอีกแล้วค่ะและคนแฉคนล่าสุดนายประเสริฐพงศ์สอนุวัฒน์สสอดีต
พักอนาคตใหม่นะคะเอาคลิปเสียงเป็นบทสนทนาระหว่างนายอดิศักดิ์สมบัติคำ
อดีตผู้สมัครสอสอและนายสำลีรักสุธีนะคะเป็นสสบัญชีรายชื่อ
ที่ตอนนี้ย้ายไปอยู่กับสังกัดพักภูมิใจไทยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอามาให้สื่อมวลชนฟังเลยค่ะ คลิปที่สนทนากันเนี่ยเนื้อหาก็จะมีการพูดถึง
ความจำเป็นถึงการย้ายพัก บอกว่าจะไปผลักดันนโยบายด้านสาธารณสุข
แล้วก็เอ่ยถึงมีตัวเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในการย้ายพักด้วยเพราะว่าอยากจะเอาไปใช้
ในช่วงของการเตรียมลงพื้นที่สมัครสอสอเขตหนึ่งมหาสารคามในครั้งต่อไป
แล้วก็ในคลิปบอกว่ายอมรับเห็นใจหัวหน้าพักนะคะอดีตหัวหน้าพักนายธนทร
แต่ก็ไม่สามารถจะอยู่ร่วมพักต่อไปได้อีกอันนี้เป็นบทสนทนาที่เขาเอาออกมาแฉเนี่ยนะคะ
ซึ่งบทสนทนาของนายสำลีเนี่ยมันไปสวนทางเหมือนกันนะ
กับหัวหน้าพักภูมิใจไทยคุณอนุทินชาญวิรากูลที่ปฏิเสธก่อนหน้านี้ว่าไม่มีเงินเนี่ย
เกี่ยวข้องเรื่องนี้เอาฟังเสียงคนแฉก่อนนะคะคุณประเสริฐพงศ์ค่ะ
เหตุอันใดถึงไปยืนอยู่คนละฝั่งกับฝ่ายที่เรากล่าวหาเขาว่าเป็นเผด็จการ
ก็ต้องการให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อเท็จจริงโดยไม่มีปิดบัง
แล้วก็ไม่ต้องมานั่งถามอีกครับว่าเป็นเป็นชื่อใครแบบไหนอย่างไร
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นการยืนยันชัดเจนว่า ทางหัวหน้าพรรคท่านหนึ่ง
ที่ยืนยันเมื่อเช้ากับผู้สื่อข่าวว่าไม่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย
จริงแล้วมีจริงจากคลิปที่ท่านได้ยิน
คุณอนุทินชาญวีรกูลว่ายังไงบ้างนะคะ
ที่บอกว่าคือไม่มีเงินมาเกี่ยวข้องเขาก็ยืนยันแหละ
มันไม่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องจริง
แล้วก็บอกว่าคนเหล่านี้เก้าคนที่ย้ายมาร่วมภูมิใจไทยเนี่ย
ไม่ใช่งูเห่าเพราะก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ได้มีสังกัดอยู่แล้วเนี่ย
เขาไม่ได้สังกัดพักอนาคตใหม่เพราะว่าถูกยุบไปแล้วเนี่ยนะคะ
ส่วนเรื่องของการอัดคลิปเสียงที่แฉออกมาสองวันสองคลิป
เป็นการกระทำไร้มารยาทกุ้ยและก็จะไม่ฟ้องกลับด้วย

ก่อนหน้านี้สับสนว่าเก้าคนมีใครบ้างแล้วจะไปจริงหรือเปล่า
สรุปข้อมูลนี้ออกมายืนยันแล้วนะคะ
เพราะนายทะเบียนพักภูมิใจไทยทำหนังสือถึงประธานสภาผู้แทนราษฎร
โดยเป็นการแจ้งให้ทราบว่ามีสอสอจากอดีตพักอนาคตใหม่เก้าคน
เข้ามาอยู่ในสังกัดพักภูมิใจไทย
เรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้เป็นข้อมูลยืนยัน

สรุปตอนนี้นะคะภูมิใจไทยมีสสรวมหกสิบเอ็ดคนนะคะ
ที่ที่ทำการพักแพร่เนี่ยนะคะมีผู้สนับสนุนอดีตพักเนี่ย
นำภาพของนายเอกการซื่อทรงธรรม
ซึ่งเป็นหนึ่งในเก้าที่ย้ายไปเนี่ย
เอามาใส่พวงหลีดแล้วก็มาวางไว้ที่หน้าที่ทำการพัก
ว่าไปคุณผู้ชมเดี๋ยวเลือกตั้งครั้งใหม่ว่ากันนะคะ
ให้ประชาชนเป็นคนตัดสินสอสออาจจะเป็นสมัยเดียวสมัยสุดท้าย